ช่วงแรกมาดูเรื่องของหม่องทองดีกันก่อน
คำว่าหม่องทองดีชื่อนี้เราได้ยินมาพักใหญ่แล้ว
เป็นเด็กชาติภัณฑ์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เคยทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ก็คือไปร่วมแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับที่ประเทศญี่ปุ่น
ครั้งนั้นทำให้เรารู้จักเขามากขึ้น

แต่ แต่ไม่มีสัญชาติไทย
หลายต่อหลายคนนะเหมือนกันนะที่มีประเด็นปัญหานี้
ค่ะล่าสุดนะคะสิ้นสุดการรอคอยสำหรับหม่องทองดีนะคะ
ไปเก้าปีตอนนี้เขาบอกไม่ต้องรออีกแล้ว
ได้รับข่าวดีแล้วได้รับสัญชาติไทยแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้รับเอกสารอย่างเป็นทางการนะคะ
ก่อนหน้านี้หม่องทองดีค่ะบุคคลไร้สัญชาติ
ซึ่งเคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะ
ด้วยการเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน
ร่อนเครื่องบินกระดาษพับที่ญี่ปุ่น
เข้ามายื่นหนังสือขอสัญชาติไทย

ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้กรมการปกครองได้มีหนังสือแจ้งว่าได้พิจารณาคำร้องและเอกสารหลักฐานประกอบคำร้องขอสัญชาติไทยแล้ว
ซึ่งเห็นชอบให้ยื่นคำขอมีสัญชาติไทยโดยให้นำหนังสือเห็นชอบที่ลงนาม
โดยร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสพัฒน์อธิบดีกรมการปกครอง
พร้อมหลักฐานยื่นขอทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ขณะนี้ในหม่องทองดีนะคะอยู่ระหว่างเป็นพี่เลี้ยงนักเรียนรุ่นน้องที่โรงเรียนห้วยทราย
ไปเดินทางร่วมการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับที่เมืองทองธานี
อันนี้เป็นพี่เลี้ยงให้กับรุ่นน้องก่อนในการแข่งขันระดับประเทศภายในประเทศนะคะ
หม่องบอกว่าต้องรอหนังสือรับรองสัญชาติอย่างเป็นทางการก่อนจึงจะเดินทางไปทำบัตรประชาชน
ซึ่งตัวเองดีใจเพราะรอการได้รับสัญชาติไทยมานานถึง เก้า ปีค่ะ
เขาใช้ชื่อว่าหม่องทองดีก็มีเพื่อนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเข้ามาอวยพรแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่ต้องรอมาถึงเก้าปีนะคะ
นับตั้งแต่เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับที่ญี่ปุ่นปี ห้าสอง
และรัฐบาลในขณะนั้นรับปากแล้วว่าจะให้สัญญาขออภัยนะคะให้สัญชาติไทยและให้ทุนการศึกษาจนจบปริญญาเอก
แต่สรุปสุดท้ายเรื่องนี้ไม่มีความคืบหน้าก็เลยตัดสินใจยื่นขอสัญชาติไทยเองค่ะ
โดยอ้างเหตุผลของการเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศไทย
มีหน่วยงานของรัฐทำหนังสือรับรองประกอบหลักฐานว่าเป็นผู้มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในไทยเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีค่ะ